มาดูคลิปนี้กันหน่อยคุณอาริยาเนี่ยโปรยไป
บอกว่าง่วงหรือเปล่ากลางถนนแบบนี้มีที่นอนให้ด้วย
ที่นอนมาจากไหนให้ไปดูคลิปกันนะฮะ
ไม่มีใครอยากนอนตรงนี้แต่พี่จะเอามาปูให้ตรงนี้ไม่ได้นะ
นี่มันปลิวมาทั้งฟูกเลยอะ

รถคันหลังที่มีกล้องหน้ารถยังโชคดีนะคุณ

ใช่แล้วรถคันนี้นะเขาติดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังไง
ก็เลยเห็นจังหวะที่พอมันปลิวมาแล้วเขาหลบซ้าย
พอหลบซ้ายแล้วมันก็มาวางแบะอยู่ตรงกลางถนนน่ะ
ไม่ได้ปลิวจากรถคันหน้าด้วยนะ
เพราะมันปลิวข้ามรถคันหน้ามาใช่ไหมคุณ
โอ้โหข้ามหลังข้ามท้ายเข้ามาเหมือนกันนะฮะ

บนถนนเส้นทางตำบลโป่งไปเขาไม้แก้ว
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
กล้องหน้ารถคันนี้จับภาพได้เต็ม
แล้วก็พอไอ้ฟูกมันปลิวมาแล้วนะฮะ

กล้องหลังรถก็จับภาพได้เต็มเหมือนกันนะครับ
ต้นโพสต์ระบุว่ารถคันที่บรรทุกฟูกที่นอนมา
เชือกฟางแค่เล็กเองเส้นเล็กมัดไว้ท้าย
แล้วตอนนั้นมีรถบรรทุกสิบล้อขับสวนมาพอดี

เชือกฟังก็ขาดสิฮะเชือกเส้นนิดเดียวนะฮะ
แล้วก็ฟูกก็เลยลอยหลุดมาตรงนี้เลยนะครับ
ขณะเกิดเหตุแฟนที่นั่งมาข้างตกใจมาก
ร้องเสียงหลงดังสนั่นรั่นรถเลย
หรือถ้าไปเหยียบเข้าทำให้รถคันนี้เสียหลัก
ตกข้างทางมีคนเจ็บคนตายทำไงล่ะคุณ

เตือนไปอุทาหรณ์นะในการบรรทุกสิ่งของไว้หลังรถกระบะเนี่ย
ผูกรัดมัดให้แน่นเลยนะคะ ไม่ อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ นะครับ